เชื่อว่าแมนยูลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในมาตรฐานของตัวเอง
และลิเวอร์พูลก็จะไม่น่าดีกว่าแมนยู
สุดท้ายผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะยิงแมนยูอีกเยอะเหมือนกัน

ก็คิดว่าน่าจะแบบสามลูกสี่ลูกต้องมี

อี พี นี้เราจะมาคุยเรื่องความเก่งของทั้งสองทีม

คือคือคุณไม่ต้องเอาคุณสมบัติสมัยอดีตมานะ
แล้วก็เรื่องตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้ว

มึงนี่ไม่รู้ นิสัยมัน ไม่ใช่ก็อยากให้เขาได้พูดบ้างไง

เอาคุณนึกออกไหมเหมือนฟุตบอลมันมีคลาสของมันอะ

มันโดนเยอะเหมือนมวยมันแพ้

คือไม่ได้หมายถึงว่าลิเวอร์พูลไม่เก่งนะลิเวอร์พูลเก่งมาก

มันไม่ใช่แบบว่ามันจะเป็นอย่างนี้บ่อยๆไง
แต่ประเด็นมันเสือกเป็นกับทีมอย่างลิเวอร์พูลซึ่งมันเป็นคู่อริ
เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องแบกรับสิ่งนี้ไปเออ

แล้วไปแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมเพราะว่าหลังจากนั้นที่ผมชนะ เจ็ดศูนย์

หนึ่งศูนย์อะเจ็ดนัดยัง ดีกว่าชนะเจ็ดศูนย์นัด ก็ ก็เหมื

อันนี้พูดแบบจากใจนะ

เออคุณเป็นอยู่ในทีมที่คุณต้องได้แบบ

ไม่แล้วอันนี้มันจะจดจำไปอย่างน้อยคือ

ระวังเชลซีสเปอร์อาร์เซนอลซิตี้อะไรพวกนี้
อันนี้ถ้าพูดแบบตรงจริงๆนะไม่ได้แบบ สัพยอกนะ อ่า
อันนั้นค่อยว่ากัน แต่ถ้าณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังต้องเปลี่ยนแปลง
อืมการเปลี่ยนแปลงมันมากมากอยู่พอสมควร
ไอ้บอลที่เขาต้องการเนี่ยตัวผู้เล่นที่เขาต้องการเขาเริ่มใส่เข้ามา
มันเกิดขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นแฟนแมนยูทำใจนะ
มันจะมีไอ้ช็อตที่โดนยิงข้ามสนามหรือช็อตผิดพลาด มีแน่นอนอ่าอ่า
ทำใจรอไว้เลยเพียงแต่ว่าซื้อ

แต่ให้ระวังทีมอื่นเผลอๆนะดีกว่าตรงไหนรู้ป่ะ top

ติดกันนึกออกปะ เออ ในในในมุมเจ๊นะ ถ้ามันไม่ลงตัวทั้งสองทีมนะเฮ้ยเอา เลยเหรอ
แต่ถ้ามาลงตัวก็ลุ้นกันไปยาวๆ
ทำไมถึงมองทั้งตัวเราแล้วก็มองเขาได้ว่ามันยังไม่ลงตัว
ทั้งที่จริงแล้วมันก็มีโอเคโครงของทีมก็ยังพอมีจากการเปลี่ยนแปลง
มันก็ยังมีการซื้อขายเข้ามาบ้างนะ
มันควรจะต้องเป็นตัวที่แม่งแบบบึ้มกว่านี้อะ

โอนาน่าจะมีช็อตผิดพลาดให้เราเห็นมากน้อยแค่ไหน

มันยังมันยังมีจุดตรงนี้อยู่ที่มัน detail ที่ต้องรอดู
นัดแรกเจอวูฟในบ้านเจ๊ว่าไม่น่ามีปัญหา
ก็น่าจะน่าจะเก็บชัยชนะได้

ต้องบอกเลยว่าอาร์เซนอลจะสูญเสียความมั่นใจจากเกมนี้

แต่ถ้าเอาจริงอะห้านัดเนี้ยเจ๊ว่าถ้าจะหลุด
แต่สาม เกมแรกเจ๊ว่าเจ๊ว่าต้องมีเจ็ดคะแนน อ๋อ
แต่ปีฤดูกาลที่แล้วนี่เปิดไม่สวยเนาะเปิด

ก็เข้าเบรกก็เข้าเบรก อันนี้ของแมนยู ก็
ประมาณนี้ อะกลับไปที่ของลิเวอร์พูลบ้างครับ

วิเคราะห์ของเขาไปด้วยเอาจริงเมื่อกี้เจ๊พูดเรื่องลิเวอร์พูลไปเกือบครบแล้วครับ
ว่าแบบมันขาดอะไรบ้างสิ่งสิ่งที่ จำเป็นต้องเติม ซึ่งมันไม่ได้ถูกเติมเต็มมัน อืม
ตอนนี้ลิเวอร์พูลทำตลาดด้วยการที่ดึงเอาสองกองกลางที่จะเป็นเลือดใหม่ มันถ่ายเลือดเข้ามาใหม่
แต่ว่าคนที่เป็นลูกมือลูกหม้อที่มีความเข้าใจในวิธีการเล่นตรงกลาง มันไปแล้วสองคน
ความเป็นซูเปอร์สตาร์มันไปอยู่ที่ สอง คนที่เราเสริมเข้ามา ซะเยอะไง แล้วทีเนี้ยเรายังไม่ได้หมายเลขหกณวันที่เราถ่าย อืม
มันต้องเป็น เรียกว่าตัวรับอเนกประสงค์แล้วกันอีกคน หนึ่งเข้ามา เพื่อให้มันยืดหยุ่นแผนการเล่นได้ อืมอืม
เป็นเป็นมดงานคอยวิ่งทำลายเกมคู่แข่งเหรอ มันได้ขนาดนั้นไหม
หรือว่ามันได้แค่เพราะเรารู้สึกว่า เออมันได้แหละ นึกออกปะ อืม อืม
แต่มันใช่จุดที่คุณอยากได้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
แต่รูปแบบและวิธีการชัดเจนแล้วทั้งคู่ มันชัดอยู่แล้วใช่
ปีที่แล้วถ่ายเลือดกองหน้า ปีนี้ไปถ่ายกองกลาง
ซึ่งจริงๆมันควรจะถ่ายเข้ากลางกองหลังนะ
แต่มันก็ไม่มีเงินอะ มันก็เลยทำให้ความคาดหวังของแฟนๆอืม
ถ้าอยากจะสื่อสารก็คือ ต้องทำความเข้าใจว่านี่คือการเปลี่ยนถ่ายทีมครั้งใหญ่
จะก้าวไปเป็นทีมลุ้นแชมป์ถ้าเก็บ squad เดิมไว้ได้
สำหรับผมนะปีนี้จะเป็นการสั่งสมประสบการณ์ ลองวิธีการนู่นนี่นั่น

เออ ขับไปซ่อมไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปคว้า trophyเออ

กำลังจะถามว่าเฮ้ย ตอนแรกจะไปเห็นอกเห็นใจกันแล้วเออจะปิดท้ายได้ ดี อุตส่าห์ตั้งใจ ฟัง อืม
เตรียมมาแล้วมันจดนาทีไปแล้ว ตอนนี้ เราไม่คิดจะสวนเลยเหรอแลกหน่อยแลกหน่อย เออ เออ ไม่ไม่

แพมาเลย อ๋อก็คือ เออนั่งขาลอยเลย ไม่หรอกไม่
ถ้ามองตอนนี้นะ ความน่าเป็นห่วงอีกจุดหนึ่ง
คือ ลิเวอร์พูลปรับตัวไม่ได้กับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ปรับตัวกับลิเวอร์พูลไม่ได้
แล้วถึงช่วงเวลาที่ผลงานแย่ติดต่อกัน
เยนคล็อปอาจจะถอดใจหรือเปล่า
ก่อนแล้วก่อนที่เยอร์เกนคล็อปจะต่อสัญญามั้ง

แต่ถ้าเปลี่ยนเยอร์เก้นคล็อปก็ถอยหลังกลับไป
ซึ่งอยากให้เป็นกันไหมอะในฐานะแฟนแมนยู
บ้า เอา

ไม่จริงๆมันมีโอกาสต้องบอกจริงๆมันก็มีโอกาสเพราะว่าคล็อปก็เป็นกุนซือที่รับผิดชอบผลงานตัวเองอยู่แล้ว
ถ้าสมมติ สุดท้ายมันดิ่งไปถึงแบบสิบสี่ สิบห้าเขาก็ต้องไปแหละเขาคงเขาคงไปแน่ๆเออ
แต่ว่ามันก็มี สัญญาณมาเรื่อยๆครับเรื่องความไม่พอใจอืม
หรือความรู้สึกไม่โอเคในการที่ ใช้งบประมาณหรือวิธีการเสริมทัพที่ อาจจะมีข้อจำกัดเยอะกว่าทีมอื่น
แต่คล็อปเป็นคนทำงานภายใต้พื้นฐานอะไรแบบนี้อยู่ แล้ว เขา ยืดหยุ่นเนี่ย
เขาทำแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถามว่ามันมีข่าวออกมาไหมว่าเริ่มมีความไม่พอใจ
ก็มีข่าวมาว่าแบบหลาย ๆ ครั้งที่ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญา
ก็มีเรื่องพวกนี้ เกิดขึ้นเหมือนกันว่าแบบทำไมมันไม่ได้วะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อืม
ซึ่งสุดท้ายคล็อปอะแม่งจะไม่ใช่คนที่โดนด่า มันจะเป็นเจ้าของสโม
ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าต่อให้วันสุดท้ายที่คล็อปอยู่หรือไปอะ อ่า
เขาก็จะรอดเพราะว่าเขาทำไว้ดีมาก
แต่ว่าแค่เป็นห่วงเฉยๆอันนี้คิดในมองในแง่ร้ายที่สุดนะ

แต่เห็นใจเขาเนาะ ใช่ใช่ใช่เห็นใจ

คนก็ไปถามเออจะลงเลือกตั้งไหมแกก็บอกแล้วแต่อารมณ์เป็นห่วง

คุยเรื่องยศเหรอ ยศ ใช่ไง ใช่ไง
ยศไหนเนี่ย ยศยศเสป่ะ เออ เออ ที่อยู่ตรงโชคชัยสี่ข้าวต้มรอบดึกอะ สมยศข้าวต้มรอบดึก
อร่อยไส้ทอด ใช่ปะ อร่อย เออมีมันมีสาขาแถวบ้านผมด้วย ใช่ใช่ใช่ พากูไปไหน
เนี่ยตอนเนี้ ยกลับ ช่วยกลับมาห้านัดของกู ก่อนได้ไหมเออ เออ ใช่ เนี่ยสโลแกนดีเออสโลแกนดีกินร้อนไม่ต้องอาย อ่าใช่ เอาเออใช่ไหมกินร้อนช้อนกลาง ไอ้ เอาห้านัดก่อนของลิเวอร์พูล เออ เออ เชล ซีน่ะอ่า
นัดแรกสุดไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ จ้ะ ใช่
ปีที่แล้วเจอกันสองนัดนี่คือแบบว่าน่าเบื่อมาก
เป็นเกมที่แบบ มันไม่มีความคมเลยอะ
แต่ว่า ปีนี้เนี่ยเชลซีก็ปรับแผนมาใหม่ อืม
ปรับทีมมาใหม่แล้วก็เสริมทัพใหม่แต่ก็
ถ้าลิเวอร์พูลต้องซ่อมต้องสร้างแล้วอะ

เลยยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีดีพอที่จะไปเอาแต้มมาจากเชลซีได้

ถ้าเล่นในอันนี้คือเล่นในบ้านลิเวอร์พูลครับมันไม่มีอะไรน่ากลัว ถ้าเล่นในบ้านลิเวอร์พูล
แต่ถ้าไปเล่นบ้านบอร์นมัธโดนบอร์นมัธแน่นอน

ส่วน เกมที่คิดว่าจะเสียแต้มน่าจะเป็นเกมกับนิวคาสเซิล จ้ะ อ่า
บุกไปเซนต์เจมส์พาร์ค อาจจะ ดีที่สุดคงเสมอ ไม่ง่าย
ก็ตอนนี้ก็เจ็ดแต้มแล้วนะถ้าเรานับ สมมุติว่าผมนับแบบนั้นอ่าอ่า
มีสิทธิ์เสมอได้เหมือนกัน แต่ก็เล่นในบ้านก็ ยังเชื่อ ยังเชื่ออยู่ แอนฟิลด์อะ

แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะเอาจริงๆ ตัวเลขกลางๆ มันควรจะอยู่ประมาณแปด เก้า แต้ม อืม

อ่ามันก็จะ เนี่ยอยู่เกาะๆอย่างนี้ อืม

ดูจากเสื้อที่เขาใส่เขาก็เก่งกว่าแหละ เออเขาเก่งกว่า เราเจ็ดศูนย์ไง ก็แค่นั้นแหละ ต้องการแค่นั้นแหละเออยอมไหมล่ะ

ใช่ เละ ก็ต้องวัดอะ เราก็เละ

กองหลังตัวมองไงมองก่อน มอง เออ เดอะมองเดอะมองเวอร์

เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่แฟนทั้งสองทีมคาดหวังในสิ่งที่อาจจะอาจจะมาก

ซึ่งถ้าเกิดจะมีโอกาสทำหลังจากหลังจากผ่านเกมแรกปุ๊บ

คุณเสริมมาดีคุณต้องได้สามแต้มอะ อืม
มันก็จะมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าในแต่ละเกม

ถ้าเรามองแบบไม่ขิงไม่ข่าคือ

แต่ความคาดหวังมันก็ต้องติด top four ในมุมเจนะ
Top four กับแชมป์ฟุตบอลถ้วยสักถ้วยหนึ่ง

เชื่อว่า สอง ปีเป็นอย่างน้อย

แต่เราไม่ว้าวเทนฮากก็อาจจะโอเคไง
เขาอาจจะรู้สึกว่านี่คือเฮ้ยนี่คือตัวที่มันจะลงล็อกกับ

แต่ดูจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคุยกันมา

ผมไม่ค่อยแบบชอบแบบอ้อมแอมอ้อมค้อม

เอ้ยแบบออกตัว play safe อย่างเงี้ยเนาะ เออผมพูดไปเลยว่าไหนแล้วก็แคบครับ

ลิเวอร์พูลจะจบอันดับสูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ในซีซั่นนี้
คุณแคปไปเลย คุณแคปไปได้เลย แล้วคุณค่อยเอามาปาหน้าผมตอนที่จบซีซั่น

อย่าลืมซูฮกด้วยนะครับ ดี จะจบสูงกว่าเราได้ไง เราจบอันดับหนึ่ง มันมีสูงกว่านี้เหรอ ทำไมฮะ อ้าวอุ้ย เอาละ เว้ยอุ้ย อุ้ยคุณ คม อะมันมีไม่มันมีสูงกว่านี้หรือเปล่าไม่อันดับอันดับ ศูนย์จุด ห้า อย่างนี้เหรอมันไม่มี ก็ไม่รู้ก็คุณพูดอย่างนี้ เออ เออเออเออมันไม่มีไง มันไม่มี ก็คือเป็นแชมป์เลย